เอาล่ะแม้ว่าคุณผู้ชมจะรู้ล่วงหน้าแล้วว่ามันเป็นไอ้เข้ยักษ์ที่นอนอาบแดดอยู่กลางทุ่งนา
แต่เล่าย้อนไปตอนแรกหน่อย ครับ
ย้อนไปตอนแรกเขาบอกว่า สัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่อะไรก็ไม่รู้ นะ อืม
เห็นอยู่ในนานานี้น้ำกำลังแฉะเลยนะ
ทำยังไงดีล่ะพวกเราก็เอาไก่ดิบสิดอมใจเย็นนะ
คุณผู้ชมดูว่าเอาไก่ดิบไปล่อแล้วได้อะไรมา
คุณผู้ชมครับคำว่าลากลงไปกินในน้ำภาพมันเป็นแบบนี้แหละ
ลากไก่ดิบลงไปกินในน้ำ

ลูกศรมันชี้มาสักขนาดนี้ จราเข้คุณผู้ชม
ตัวยาวสองเมตรได้นะค่อยคลานมางับไก่สดแล้วก็ลากลงไปกินในน้ำครับ
จุดนี้คือหลังบ้านคุณตาอนันต์อายุเจ็ดสิบห้าตะบนนนทรีย์นะอำเภอกบินบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีครับเป็นนาน้ำท่วมแบบเฉอะแฉะเฉอะแฉะน้ำท่วม
คุณตามันกินแพงน้องดอมผมกินทีสี่ห้าพัน
ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้กินทีเป็นหมื่นเลย
กินข้าวมันไก่อะนะ ไม่ก็บางไหนดอมขึ้นเหลาไง
อะยังไม่รู้ว่าใครขโมยไปเลย
กระทั่งเมื่อวานนี้เดินมาหลังบ้าน
เห็นไอ้หัวไอ้เข้มันโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ
มันจ้องจะกินปลาอยู่มันจ้องจะกินนกกระยางอยู่
นะอยู่ตามร่องน้ำมั่นใจว่าไอ้เข้แน่นะครับ
คือมันน่าจะมาหาของกินแหละนะครับ
ชาวบ้านก็เลยเอาพิสูจน์ก็เลยเอาไก่มาวาง
นี่ครับคุณผู้ชมเจอกันจัดเจอกันตัวเป็น
เป็น นะครับ ถ่ายแบบนี้มันมัน โอ้โหอ้าปากค้างเลย
มันดูบางทีก็ดูไม่ชัดนะนะอยากจะเห็นภาพมุมสูง
โอ้โหนักข่าวหรือชาวบ้านไม่รู้น่าจะเป็นนักข่าวแหละ
ทีหลังส่งพี่เบิร์ตไปดิ ไปดูใกล้ๆ ไปถ่ายใกล้ๆหน่อย โอ้ โห

นักข่าวเอาโดรนบินอะเออเอาโดรนบิน
แล้วดูนะคุณผู้ชมมันสบตานะ
มันสบตาอ้าปากอ้าปากหาคุณผู้ชมแบบนี้เลยนะครับ
ชาวบ้านเห็นกับตาตัวเองแล้วนะฮะ
คราวนี้เนี่ยกลัวกันหนักกว่าเดิมอีกนะครับ
ไม่กล้าจะปล่อยเป็ดวัวควายออกมาในทุ่งนาเลย
นี่เรียบร้อยแล้วมั้งเนี่ยพี่เรียบร้อยสงสัยมันงับ
เกรงว่าจะเกิดอันตราย
เดี๋ยวจะประสานประมงจังหวัดนะครับ

มีใครแว่พี่ข้างหลังกันซะหน่อยนะตกใจตายเลยนะ
เดี๋ยวจะประสานประมงจังหวัดชุดไกรทองเขามีชุดไกรทองกับ
เจ้าหน้าที่อบตนนทรีย์
นะครับมาจับไอ้เข้วันนี้แหละเช้าวันนี้แหละ
จะเริ่มปฏิบัติการไล่ล่านี่ภาพมุมสูงนะฮะ
เพื่อเอาไปปล่อยในศูนย์วิจัยของประมงจังหวัดต่อไป
เนี่ยดูเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนใครจะไปรู้เออแต่ชุดชุด้ ไกรทองเขาเก่งนะโอ
เขาเขามีวิธีนี่ฮะ ไม่รู้มีตัวเดียวหรือเปล่า
นี่ไงภาพที่ผมบอกคุณผู้ชม
มันจะสบตาคุณผู้ชมแล้วก็อ้าปากอยู่

เดี๋ยววันนี้เขาหากันเดี๋ยววันนี้เขาหากัน